คุณตาอายุเท่าไหร่นะเก้าสิบแล้วอยู่ที่บ้าน
ปรากฏมีผู้ชายคนนึงมาพร้อมมีดดาบยาวอะ
แล้วบุกมามาหาถึงในบ้าน
คือเอามีดจะทำร้ายตาและจังหวะที่ตาคว้าไม้จะป้องกันตัวลื่น

แข่งขันอย่างหูอยู่บ่ ในร่างกายเนี่ย เอาว่า ลอยตัว เอา
You!
เจ้าพวกมันอยู่ที่สุดท้าย
มึงจะเจอกู
โห เห็นเหตุการณ์นี้อะ คือคือถ้าถ้าดูคุณตา
ถ้าบอกว่าเก้าสิบต้องถือว่าท่านยังแข็งแรงมาก ใช่
ยังเดินเองได้อยู่เลย ดูดิเดินโอ้โห แต่เก้าสิบกับคนนี้สามสิบห้า
มาพอมีดดาบยาวแล้วก็แบบกะเงื้อแล้ว จังหวะที่หัวฟาดเนี่ย ล้มไปแล้ว
คุณผู้ชมอยู่ตรงข้างหน้าอันนี้คือตาลงไปอยู่กับพื้นแล้วมันยังไม่หยุดเห็นไหม
เตะเตะแล้วกระทืบตาแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของคุณตาเลยนะ
ใครเห็นคลิปนี้ก็รับไม่ได้เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อพัทรพงศ์ทุมสงครามอายุ สามสิบห้า ปี มาตะโกนด่าตาหนูลินดีบุรีอายุ เก้าสิบ ปีที่หน้าบ้านอะ
นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะแล้วคุณตาตอนนั้นน่ะเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วไงก็ไปหยิบไม้มาป้องกันตัว
พัทรพงศ์ก็บุกเข้ามามาทำร้ายจนตาหัวฟาดแล้วยายกรีดร้องอยู่นะ
คุณยายอายุแปดสิบสี่ปีค่ะเห็นเลยว่าคนบุกมาทำร้ายคุณตา
ทีนี้ตอนที่แบบหนำใจแล้วดูสิออกมาหน้าบ้านมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ใช่ไหมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วบ้านอยู่ห่างกันแบบ สามสิบเมตรอะ
ตาเองเนี่ยรีบกลับเข้ามาที่บ้านยังไม่พอนะ สองทุ่มอันนี้เป็น
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตอนสองทุ่มลูกชายของคุณตาหนูหลินเนี่ยชื่อว่าคุณลุงบรรจง
รู้ว่าพ่อโดนทำร้ายไงบุกไปหาพัทรพงศ์ถึงบ้านเลย
เพราะบ้านอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรปรากฏพัทรพงศ์ เอ้าโดนแทงเหรอ
คือพัทรพงศ์เอามีดปลายแหลมหกนิ้วแทงลูกคุณตา
แทงขาซ้ายแทงท้องแทงหัวอาการสาหัสเลย แล้วตอนนี้นะ โอ้
ลูกของคุณตาน่ะอยู่ในห้องไอซียูแล้วพัทรพงศ์อะ
ไปไหนมืดไงสองทุ่มกว่าหนีไปเลยขี่มอเตอร์ไซ
หนีไปแล้ว พฤติกรรมภัทรพงศ์เสพยาบ้าเสพกัญชา
ดื่มเหล้าหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว

คือคือไม่ใช่ว่าสองบ้านนี้มีเรื่องอื่นเรื่องอะไรนะ

ก็ตาตาจะไปมีเรื่องอะไรกับพัทรพล
ตั้งเก้าสิบแล้วอะ ใช่ตาตายายเขาก็อยู่กันตามภาษาตายายอะ
อยู่ดีเดินมามาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วเวลาโดนตำรวจจับไปเนี่ยพัทรพงศ์ออกมาก็พฤติกรรมแบบนี้
นี่เคยรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวทแล้วนะ
ตำรวจจะไปตามล่าตัวพัทรพงศ์มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เห็นภาพมุมนี้แล้วสะเทือนใจจริง
คือถ้าเสพยาแล้วมีอาการจิตเวทด้วยเนี่ย
คือดำเนินคดีอย่างเดียวน่าจะไม่พอ

บำบัดให้หายดีกว่าคุณผู้ชมฮะ ส่วน ค่ะ